พูดถึงเรื่องความอดทนของคนเนี่ยแน่นอนว่าขีดจำกัดมันมี
แต่ยังไงซะมันก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้
ในการที่จะปลดปล่อยหรือว่าแสดงออกออกมา
ไม่ใช่ว่าคุณไม่พอใจใครจะไปชกไปต่อยกันง่ายเนี่ยนะ
ใช่โดยเฉพาะในที่สาธารณะแบบโอ้โห
คือคนอื่นเขาจะเดือดร้อนแล้วโดนลูกหลงไปด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะไม่เคยได้ยินข่าวเหมือนกันนะชกต่อยกันเนี่ย
ในรถไฟฟ้าใต้ดิน

เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวานนี้ครับประมาณทุ่มครึ่ง

แล้วช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงคนเดินทางกลับบ้านอยู่แล้วนะครับ
นั่นเลย ผู้ชายคนหนึ่งเสื้อดำกางเกงดำ
ยืนอยู่ยืนพิงคุณคุณเขียนมาสอนยืนพิงผนังของรถไฟฟ้ากดโทรศัพท์
ผู้ชายอีกคนนึงเสื้อดำเหมือนกันแต่กางเกงยีน
เขาก็อยู่แถวกลางรถหาที่เกาะไม่ได้
จังหวะรถมันโยกไปโยกมาแขนนี่ก็เหวี่ยงไปโดนศีรษะของคนเสื้อดำกางเกงดำ
ก็ขอโทษแล้วนะแต่คนเสื้อดำกางเกงดำไม่ยอมด่าแล้วด่าอีก
คือคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าผู้ชายที่แขนเหวี่ยงไปโดนศีรษะของอีกคนนึงเนี่ย

ที่สุดแล้วคนที่ถูกแขนเหวี่ยงมาโดนศีรษะไม่ยอมด่าอยู่นั่นแหละ
เขาก็เลยหมดความอดทนต่อยเลยก็กลายเป็นต่อยกันไปต่อยกันมาทั้งคู่

เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะทั้งเรื่องของการควบคุมอารมณ์ทั้งคู่นั่นแหละ
คือคนเสื้อดำกางเกงยีนก็พยายามขอโทษแล้ว
แต่ที่สุดแล้วตัวเองก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เหมือนกัน
ส่วนคนเสื้อดำกางเกงดำก็น่าจะเข้าใจว่าคนมันเยอะ

คนมันเยอะแบบหาที่เกาะแทบไม่ได้
ไปโดนตัวไปกระแทกไปอะไรกันบ้าง
เป็นเรื่องปกติเวลาคนมันเบียดกันแน่นอะเนาะ
ถ้าไม่นับไอ้พวกอนาจารย์ไปแตะอังหาเศษหาเลยไปแอบแตะอังผู้หญิงเนี่ยนะ
เรื่องที่จะเบียดกันโดนกันเนี่ยมันมันต้องเข้าใจกันอะ นี่ฮะ ค่ะ

ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถไฟฟ้าของเขานะ